ต่อกันที่ว่าที่คุณแม่มือใหม่กันบ้างแต่หลายคนอย่าเพิ่งงงว่าเอ๊ะแล้วต้นหอมไปท้องตอนไหน
เธอไม่ได้ท้องเองค่ะแต่จะบอกว่าจะรับเลี้ยงดูลูก ลูกของหลานนั่นเองนะคะ
เธอบอกอย่างนั้นตอนนี้พร้อมและอยากจะเป็นคุณแม่แล้วก็เป็นคุณพ่อกันด้วยก็สำหรับสันประชากรนะคะ
กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงไปด้วยนะคะแล้วจะเป็นยังไงชีวิตตอนนี้เตรียมความพร้อม
ความเป็นพ่อเป็นแม่ไปถึงไหนแล้วไปฟังต้นหอมสกุลตลากันหน่อยค่ะ
พอมันใกล้จะคลอดกลายเป็นว่าเอาล่ะเราต้องรับผิดชอบในฐานะแม่แล้วนะ
ก็ตอนนี้ก็คือขอคำแนะนำจากคนที่เขาขายของเด็กอะค่ะ
เราดูโอปอลเราดูทุกคนในการสอนลูกเราก็บอกแพทย์แพทย์สอนลูกก็ดีมากเลยเพราะว่าลูกเราเป็นลูกชาย
เราเป็นคนพูดไม่เพราะ เวลาพูดกับหลานเงี้ยซันก็จะตีว่าอย่าพูดคำนี้ไม่เหมาะกับเด็ก
ซันเนี่ยอย่าว่าแต่ลูกเลยคือการแต่งงานซันก็ยังไม่ได้พร้อม
ฉะนั้นถ้าวันนี้บอกเธอไม่ต้องแต่งก็ได้แล้วมีลูกเลยหอมว่ามันกดดันเกินไปแล้วเราก็ผลักภาระไปทางนั้นเกินไป
ก็เหมือนเป็นการซ้อมเอาไว้เผื่อถ้าตัวเองมีลูกจริงตอนนี้ก็เลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมนะ
ก็รักน้องเขาแหละแล้วก็รักหลานคนนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นลูกคนแรกของคุณต้นหอมกับคุณซันแล้วกันนะคะ